คุณผู้ชมฮะจำกรณีที่ตำรวจไปช่วยเหลือพยาบาลทั้งสามนะ
แล้วก็ลูกอีกสองคนได้ออกมาจากเจ้ารัฐธิ
รัฐธิที่หลอกลวงให้พวกเธอลงทุน
แล้วหาว่าเธอติดหนี้กัน๑๔๐ล้านเนี่ยนะฮะมีความคืบหน้าครับ
เพราะว่าตำรวจสนบวรมงคลร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการ

ได้มีการสอบปากคำนายฮารุ ฮวังศรีหรือว่าปาร์ค ซอ ยอน สาวประเภทสองหนูโดนอะไรมาลูกใคร ตบคะ

เออแล้วก็ อีกคนคือ นายตรีเพชรรัตน์ณเพชร แล้วไปสั่งให้เขา ตบลูกทำไมอะ
อายุ ยี่สิบ ปีใช่ไหมคนนี้ นะฮะก็เป็นลูกน้องเนี่ยนะฮะใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นสองผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกายและกักขังหน่วงเหนียวนะครับ
จากกรณีชักชวนอดีตพยาบาลสามคนมาร่วมลงทุน
กักขังไว้ในห้องพักแล้วก็ให้ทำร้ายร่างกายด้วยการใช้น้ำร้อนลวก
และยังให้หนึ่งในเหยื่อพาลูกน้อยอีกสองคนมาอยู่ด้วยที่ห้องแห่งนี้
แล้วบอกให้เด็กเกลียดแม่แท้
หันมานับถือฮาบรุให้เป็นแม่แทน

ใช่คือให้เรียกฮารุว่าแม่แต่ว่าให้เรียกแม่แท้ว่าคุณ
เออแล้วก็บังคับให้แม่แท้เนี่ยทำโทษเด็กตบหน้าเด็กทั้งสองคน
ค่ะ เออถามว่ากล้าไหมต้องเป็นการพิสูจน์ความกล้านะ
และเด็กก็เจ็บตัวไปด้วยเนี่ยตอนเจ้าหน้าที่ไปปลอบนะ
บอกโอ้ยหนูสองคนยังเจ็บอยู่หรือเปล่าตาบวมเลย
โดนแม่แท้ตบนะเออ
นายฮารุให้การกับเจ้าหน้าที่เป็นให้การภาคเศษนะคุณนะ
รับเพียงว่าเทน้ำร้อนใส่ผู้เสียหาย
แต่ไม่ได้สั่งให้นางสาวไพรินซึ่งเป็นแม่ของเด็กเนี่ย

ส่วนเรื่องชักชวนทำธุรกิจนั้นยืนยันว่าไม่เคยหลอกใคร
เพียงแต่ชักชวนให้ลองมาสายความสวยความงามบ้าง
จะลงทุนให้เพราะผู้เสียหายมีความรู้ทางด้านนี้
และรายได้จากงานประจำไม่เพียงพอในการดูแลลูก
ก็เลยบอกให้มาทำแบบนี้ซะ

ก็มีภาพตอนที่อะไรนะขายของกันอยู่นะแต่งตรงแต่งตัวอะไรแบบนี้

ส่วนทางด้านของนายตรีเพชรัตน์อายุ ยี่สิบ ปี

ก็รับสาภาพตลอดข้อกล่าวหาครับ
โดยอ้างว่าเป็นคำสั่งจากนายฮาบรุ
ให้คอยควบคุมเหยื่อทั้งสามรายรวมถึงเด็กระยะหลัง
บังคับให้เหยื่อไปตระเวนหาเงินให้ได้ หกหมื่น บาท
ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงภายใน สอง วันหากทำไม่ได้
นายฮาบรุจะสั่งให้ทำร้ายร่างกาย
กว่าจะพอใจจะหนำใจนะครับ
หลังสอบปากคำเสร็จตำรวจคุมตัวทั้งสองออกจากห้องขังนะคุณนะ
จังหวะที่ทั้งคู่ใช้ผ้าห่มคลุมตัวปิดบังใบหน้าเดิน

เพื่อจะนำไปฝากขังสารอาญาตลิ่งชันนะฮะ

จ่อไมค์ไว้แล้วแต่เงียบฮะภายใต้ผ้าคุมก็เงียบครับ
โดยตำรวจแจ้งข้อหาข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใด
หรือไม่กระทำการใดทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ส่วนข้อหาทารุณกรรมตำรวจคาดว่าจะเข้าข่ายความผิด
เพราะมีการบังคับให้ผู้เสียหายทุบตีลูก

ส่วนข้อหาการค้ามนุษย์อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาเพิ่มเติม
ก็ยื่นฝากขังนายฮาบรุก็ไม่มีญาติ
คำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
ส่วนนายตีเพชรรัฐได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว
แต่สารมีคำสั่งไม่อนุญาต
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ราชธรรมจะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสอง

วันนี้ที่สนบวรมงคลนะฮะไม่มีผู้เสียหาย

ซึ่งพนักงานสอบสวนบอกว่าผู้เสียหายที่รับความเสียหายในพื้นที่ไหน
ให้แจ้งความที่สอนอในพื้นที่นั้นได้เลย

บอกว่าถูกนายฮาบรุหลอกหลอกจะให้ซื้อที่แถวเข้าสารใช่ไหม
ซื้ออาคารแถวเข้าสารอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็หลอกลวงให้พวกเขาจ่ายเงินไปแล้ว
แต่ไม่เห็นได้อาคารแถวเข้าสารเลย
ก็มีคนมาแจ้งความเพิ่มเติมนะฮะ
อืมนี่ผู้เสียหายก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยนะคะ